แตงกวากับบวบแตกต่างกันยังไง

ถ้าต้มแล้วก็นิ่มด้วย แตงกวากับบวบแตกต่างกันยังไง

บวบตอนที่ยังไม่ปอกไหมมันจะเป็นเหลี่ยม

คราวนี้มีสามี

กำลังกินแตงกวาอยู่

พืชผักอะไรอย่างอื่นเลยนะ แม่

ไม่ได้อยู่แล้วพี่ จริงก็คือ
อยากให้เบอร์ทึบหน่อย

นี่เป็นหลักฐานที่เอามาพอให้ดูได้

จะเห็นว่าผู้ชายเนี่ยห่มผ้าเหลืองนั่งอยู่บนแคร่แล้วก็มีผู้หญิงนะครับ
กำลังลงไปกินแตงกวาครับ กินแตงกวาครับ ใช่
บางช่วงนะครับผู้ชายที่ห่มผ้าเหลืองก็เอื้อมมือไปจับคาง
แล้วก็หน้าอกของผู้หญิงคนดังกล่าวแต่ต้องตรวจสอบให้ดีคลิปนี้นะ
หลักฐานนี้ในโตอายุห้าสิบหกปีเป็นคนที่ส่งให้กับทีมข่าวเล่าให้ฟังบอกว่า
มีคนรู้จักกันส่งคลิปนี้มาให้พอเปิดดูพังงะ
คือผู้หญิงที่อยู่ในคลิปเนี่ยคล้ายกับอดีตภรรยาของเขา
ที่เลิกกันนานไปกว่าแปดปีแล้วอ้าวแล้วพี่จะยังสนใจอยู่เหรอ

คือแต่ก็ยังคุยโทรศัพท์กันอยู่บ้าง
แล้วได้ถามไหมถ้าเกิดว่าได้คุยโทรศัพท์ได้กล้าถามอดีตเมียไหม?
ก็ถามแต่เขาไม่ตอบเขาไม่ ตอบเรื่องนี้อ๋อ

แต่สิ่งที่ทำให้เขามั่นใจว่าเป็นอดีตภรรยาของเขาแน่นอน
เพราะช่วงตอนคบหากันเขาก็รู้มาว่า
อดีตภรรยาของเขานั้นไปมีพฤติกรรม
มีความสัมพันธ์กับพระรูปหนึ่งที่อยู่ในหมู่บ้าน

ทำให้พระรูปดังกล่าวต้องย้ายวัดหนีไม่เพียงเท่านั้น
ยังได้สอบถามพระที่รู้จักกันนะครับซึ่งอยู่ในวัดแห่งนี้
ก็บอกว่าไม่ใช่พระที่อยู่ในวัดแต่ก็รู้ว่าเป็นใครครับ
ลองฟังเสียงดูหน่อยฮะ
หลายปีก่อนเคยมีอยู่ครับกับกับพระลูกวัดที่วัดบ้าน บ้านเขานะครับ

แต่ไม่ใช่รูปนี้ผมโทรไปหาเขาอยู่คุยกับเขาบอก
ไม่อายชาวบ้านหรือทำอย่างนี้
ถ้าชาวบ้านรู้รู้ว่าอย่างนู้นอย่างนี้ไม่อายชาวบ้านเหรอ
บอกว่าไม่อายครับ ไม่ได้ทำอะไรเขาบอก อ้าว
ทีมข่าวต้องไปสิครับไปเลยไปเลย
ไปที่วัดแห่งหนึ่งในพื้นที่ตะบนโนนปอแดง
อำเภอผาขาวจังหวัดเลยครับที่ถูกระบุว่าเป็นวัดที่เกิดเหตุ
ไปถึงก็ไปพบกับนายสมจิตเพชรรือชาอายุห้าสิบสี่ปีท่านเป็นผู้ใหญ่บ้าน
แล้วไปเจอพระสมใจท่านเจ้าวาดวัด
พาเดินสำรวจกุฏิเลยทั้งหมดห้าหลัง
อ้าวไม่เห็นเหมือนในคลิปเลย ไม่เห็นเหมือนในคลิปเลย อื
พระสมใจท่านเจ้าอาวาสยืนยันว่าไม่ใช่อัตมาด้วยหนึ่ง

อีกทั้งในพื้นที่ก็มีตั้งหลายวัด
โน่นไปตรวจสอบกับเจ้าคณะอำเภอโน่น
นายสมจิตผู้ใหญ่บ้านเนี่ยออกมายืนยันอีกเสียง

ส่วนพระที่ปรากฏในคลิปก็ไม่รู้ว่าเป็นพระที่ไหนนะครับ
ฝากไปยังเจ้าของคลิปไปตรวจสอบให้ดีก่อนว่าใช่หรือไม่ใช่
ไม่อย่างนั้นมันจะทำให้คนอื่นเสียหายโดยเฉพาะวัดโดยเฉพาะพระ
ซึ่งจากการตรวจสอบคลิปครับทีมข่าวพบว่า
เคยมีการแชร์ ออกมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด

หกเอ็ดอันนี้หกหกไม่ถึงอะ
ก็ไม่ถึงแต่ก็ใกล้เคียงเพราะเขาเลิกกันแปดปีที่แล้ว

แต่ก็ยังไม่สามารถระบุได้ว่าเกิดขึ้นที่วัดไหน
คือเรื่องของเรื่องนี้คุณผู้ชมมันเป็นเรื่องขึ้นมาเพราะว่า
พี่ผู้ชายก็ได้คลิปมาแล้วก็เปิดขึ้นมาตกใจว่า
เห็นคนในคลิปนั้นคล้ายอดีตภรรยา